พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาที่จังหวัดชายภูมินะคะ
มีลูกชายอายุยี่สิบห้าค่ะเมาแล้วก็อลวาดคลุ้มคลั่งอยู่ในบ้านนะคะ
พ่อเนี่ยบอกว่าลูกชายคนนี้เมาแล้วก็จะไปทำร้ายแม่เลี้ยง
พยายามจะห้ามแต่ไม่หยุดด้วยความที่พ่อเป็นตำรวจค่ะ
พ่อเป็นดาบตำรวจเอาปืนยิงใส่ขาลูกเหมือนกับจะปรามลูกให้หยุด
แต่ลูกไม่หยุดยิงใส่อีกสามนัดลูกเสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วพ่อก็เนี่ยไม่ได้หนีไปไหนก็ยืนรอมอบตัวอยู่ค่ะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพหนองบัวแดงไปตรวจสอบนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองบัวแดงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชายภูมิ
มีแพทย์เวรมีทางกู้ภัยสว่างคุณธรรมลงพื้นที่ไปด้วย
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายแดงเป็นนามสมมุตินะคะอายุยี่สิบห้าก็คือลูกชายเจ้าของบ้านนี่แหละค่ะ
สภาพศพนอนหงายอยู่ที่พื้นถูกยิงด้วยปืนเก้ามมสี่นัดนะคะ
ที่ขาซ้ายหนึ่งนัดที่ท้องและหน้าอกอีกสามนัด ในมือขวาของผู้ตายอะค่ะกำมีดสั้นเอาไว้นะคะ ครับ
ตอนเกิดเหตุก็คือช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมา
ดาบตำรวจดำก็คือพ่อของผู้ตายอะค่ะกำลังนั่งกินข้าวอยู่กับภรรยาใหม่ก็คือเป็นแม่เลี้ยงของผู้ตาย
นั่งกินข้าวกันอยู่หน้าบ้าน ลูกชายเนี่ยเดินเข้ามาในสภาพที่เมาโวยวายอารวาสทำลายข้าวของแล้วก็ไปทำร้ายแม่เลี้ยงค่ะ
พ่อเนี่ยพยายามจะเข้าไปห้าม บอกลูกว่ากลับออกไปก่อนเถอะแต่ลูกชายโกรธโมโหนะคะ
หาว่าทำไมพ่อเข้าข้างแม่เลี้ยงก็เดินออกจากบ้านไปแต่ขู่เอาไว้ว่าเดี๋ยวจะไปเอาปืนไปเอามีดกลับมาทำร้ายแม่เลี้ยง
ไปสิบนาทีลูกชายกลับมาอีกรอบตามที่ขู่ไว้จริงค่ะถือมีดเข้ามาค่ะแล้วก็ทำลายข้าวของในบ้านอีกรอบหนึ่ง
พ่อก็พยายามจะห้ามนะคะแต่ก็ไม่ยอมหยุดก็จะเข้ามาทำร้ายแม่เลี้ยง
พ่อบอกว่าพ่อเลยตัดสินใจใช้ปืนเก้ามมยิงเข้าที่ขาซ้ายก่อนหนึ่งนัด
แต่ลูกชายก็ยังไม่ยอมหยุดค่ะทำท่าคือเอามีดมาไล่แทงทั้งพ่อทั้งภรรยาใหม่พ่อ
พ่อบอกว่าพ่อก็เลยตัดสินใจต้องใช้ปืนกระบอกเดิมนี่แหละยิงใส่ลูกชายไปอีกสามนัดซ้อน
กระสุนเข้าที่ท้องและเข้าที่อกลูกชายนี่นอนแน่นิ่งเสียชีวิตอยู่ที่บ้านเลยนะคะ
ตัวพ่อผู้ก่อเหตุนะคะเป็นดาบตำรวจนะคะพ่อก็บอกว่าก็เลิกรากับภรรยาเก่าไปนานแล้ว
ก็คือแม่ของลูกชายที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ ลูกชายก็เลยไม่ค่อยพอใจภรรยาคนใหม่
จนเนี่ยมาก่อเหตุเมาอลวาดจะทำร้ายภรรยาใหม่ของพ่อให้ได้
แล้วก็พ่อบอกว่าเหมือนกับจะทำร้ายพ่อด้วยพ่อก็เลยต้องตัดสินใจก่อเหตุนี้นะคะ
อันนี้คือคำให้การของพ่อนะคะ พันธุ์ตำรวจเอกอินทิโชคเกิดผล
ผู้กำกับสพนบัวแดงก็ไปร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วย
ผู้กำกับก็บอกว่าแพทย์ชนสูตรพลิกศพเบื้องต้นส่งศพไปโรงพยาบาล
ให้แพทย์ชนสูตรซ้ำอย่างละเอียดเพิ่มเติมคุมตัวพ่อที่เป็นคนก่อเหตุไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะ
เบื้องต้นก็ต้องตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไว้ก่อน
แต่ว่าได้มีการประกันตัวไปนะคะเพราะว่าผู้ก่อเหตุมีหน้าที่การงานแล้วก็ไม่ได้หนีไปไหน
เป็นคนโทรไปแจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบเองเนี่ยค่ะก็เลยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไป
ส่วนเรื่องของศพผู้เสียชีวิตญาติบอกว่าจะรับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาในวันพรุ่งนี้นะคะ ครับ